คุณผู้ชมฮะส่วนที่นครนายกตอนนี้มีความน่าห่วงอีกแล้วนะครับ
เพราะว่าไฟลุกไหม้จุดที่เคยไหม้ครั้งก่อนจำได้ไหมฮะ

เออเพราะว่าไฟลุกท่วมทั้งภูเขาเลย
และมีความกังวลว่ามันอาจจะลามไปถึงเขาใหญ่ได้ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูภาพเหตุการณ์ไฟลุกทั้งภูเขานะฮะ ตอนนั้นมัน อ่านี่ครับ
ดูถุงน้ำครับมีประโยชน์มาก ถุงน้ำแข็งที่เราต้องการ นี่ดับไปแล้วรอบนึงครับ
ไกลๆนะครับสาดถึงด้วย นี่ การใช้น้ำที่มีประโยชน์ เฮ้ยเอาเอาแต่น้ำไปนะ
ไม่ถึง นี่ครับคุณผู้ชมฮะเห็นภาพนี้แล้วก็น่ากลัวนะ
คราวก่อนจำได้ไหมฮะเขาตะแบกที่นครนายกที่ถูกไหม้ทั้งภูเขา
จุดนี้ใกล้เคียงกับเขาตะแบกมากนะครับนี่คือช่องเขานางดำ
รอยต่อเขาตะแบกฝั่งบ้านวังรีที่ตำบลเขาพระจังหวัดจังหวัดนครนายกนะครับ
เจ้าหน้าที่ชุดดับไฟป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วก็เจ้าหน้าที่สถานีดับไฟป่า
จังหวัดนครนายกต้องใช้วิธีในการเดินเท้าเข้าพื้นที่ไปทำแนวป้องกันไฟนะครับ
เพื่อสกัดหัวไฟป่าเขาเรียกแบบนี้ไม่ให้หัวมันมา
เพราะถ้ามันมามันมาทั้งตัวทั้งหางเลยนะคุณนะตรงฝั่งทิศเหนือบ้านวังรีเนี่ยนะครับ
ก็ใช้กระเป๋ากันน้ำตักน้ำในลำทานเล็กเพื่อราดรถดับไฟป่าเป็นจุดเป็นแนว
คุณดูสิกระเป๋ามันนิดเดียวแล้วดูสภาพไฟที่มันไหม้สิคะ

อยู่ห่างจากเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

ซึ่งสาเหตุที่เกิดไฟปะทุขึ้นมา
เพราะลมมันพัดแรงประกอบกับเชื้อเพลิงเดิม

ผู้ว่าบัญชาชวรินสั่งการให้เจ้าหน้าที่เนี่ย

อยู่ใกล้กับแนวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

นายพงศวรรคธีรวัฒนกุลนายกอบตเขาพระ
เตรียมรถดับเพลิงแล้วก็รถน้ำใกล้เคียง

เพื่อไม่ให้ไฟมันลุกลามสู่ที่ราบไงคุณ
เพราะว่าที่ราบนี้เป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนแล้วนะนะครับ
ล่าสุดเนี่ยมีเจ้าหน้าที่พบกลุ่มไฟเนี่ย
มันเคลื่อนตัวจากเขานางดำนะฮะไปทางทิศเหนือ
ซึ่งมุ่งหน้าสู่เขาตะแบก
จุดเดิมที่เคยไหม้นะครับอีกประมาณแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะฮะจะถึงแนวของตำบลชะอมจังหวัดสระบุรีโดยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยอยู่ระหว่างติดตามประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ
และมีข้อมูลว่าในช่วงบ่ายวันนี้นะฮะ
ไฟป่าบ่ายเมื่อวานนี้
ไฟป่ามันลุกลามอย่างหนักขึ้นยอดเขาอีกครั้งนะครับ
แล้วก็ในวันนี้นะฮะเจ้าหน้าที่จะระดมกำลัง
คุณเขาบอกว่าต้องระดมกำลังเป็นร้อยแหละฮะ
ในการที่จะเฝ้าระวังไม่ให้ไฟมันลุกลาม
แล้วก็พยายามหาทางในการดับไฟป่าครั้งนี้ให้ได้

เจ้าหน้าที่อาจจะแบบผมไม่ได้หยุดไปไหนเลย
ต้องเสียสละในการทำงานในการดับไฟป่าครั้งนี้นะครับ